มาดูเหตุการณ์ที่สมุทรปราการกันหน่อยครับ
รักครั้งนี้เป็นรักที่รุนแรงมาก
ซึ่งย้ำนะครับไม่ควรใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบครับ

เป็นผู้หญิงที่ถูกแฟนหนุ่มรุ่นใหญ่ครับ
ทำร้ายจับหัวเธอโขกกำแพงไม่พอครับ
จับโขกพื้นแล้วก็ทุบตีครับ

และสภาพเธอตอนนี้ก็ยังบอบช้ำอยู่นะทั้งกายและใจด้วยนะครับ

จากใต้ตาเห็นไหมฮะฟกช้ำ ปากแตก หัวแตกเย็บไปหลายเข็มครับ เขียวบวมเลยค่ะ อ๋อ
นอกจากแผลที่ตามร่างกายที่เห็นนี่คือแค่ส่วนบนเท่านั้นนะฮะ
แขนเอ่ยร่างกายเอ่ยมีรอยฟกช้ำรอยจ้ำอะไรต่างเต็มไปหมด
แล้วในใจเธออีกอะ แฟนคนนี้เธอคบหาดูใจปลูกต้นรักกันมา สิบเอ็ด เดือนครับ
เป็นแฟนหนุ่มรุ่นพี่อายุ สี่สิบสอง ผู้เสียหายชื่อว่าคุณบีครับอายุ
โดนแฟนทำร้ายเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณสักสามวันก่อนครับ
นั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านอาหารตามสั่งในซอยเทศบาลสี่ครับในตัวเมืองสมุทรปราการ
ปรากฏว่าแฟนหนุ่มเมาไงจังหวะนั้นเมาเสร็จปั๊บเนี่ยเห็นใครผ่านไปผ่านมาก็ท้าตีท้าต่อยแซวคนนั้นแซวคนนี้
เธอกลัวเดี๋ยวมีเรื่องก็เลยห้ามปรากฏว่าเธอโดนต่อยซะเองครับ
พาไปชี้จุดให้ดูบนถนนนั่นก็คราบเลือดของเธอที่กำแพงอีกเสื้อที่เธอใส่ก็มีคราบเลือดก่อนหน้านี้นะฮะ
แล้วเห็นไหมฮะมันจะมีเหมือนผ้าก๊อซแปะอยู่ที่ ด้านหลังที่หัวเธอนั่นคือแผลที่เธอต้องไปเย็บมานะครับ
เธอบอกว่าพอกันที สิ้นสุดความรักเพียงเท่านี้ แล้วขอแจ้งความเพราะอะไร
ฝ่ายชายเหมือนจะไม่สำนึกไม่เข็ดส่งข้อความมาข่มขู่เธอด้วย
ครับเดี๋ยวลองดูแชทข้อความหน่อยฮะ ข้อความที่ส่งมาเนี่ย
ครับ เหตุการณ์เนี่ยเมื่อศุกร์ที่ผ่านมาสองทุ่มกว่าๆ เดี๋ยวก็
รู้เดี๋ยวก็รู้เดือดร้อนไหมไม่สนหรอก มึงต้องเจอกูรอดู ทั้ง
บ้านฮะมีข้อความนี้ส่งมาหลังจากที่เธอโดนต่อยโดนชกโดนจับ
หัวโขกกำแพงโขกพื้น นี่ข่มขู่กันหรือเปล่าเนี่ย เอาหลักฐานทั้ง อืม
หมดทั้งบาดแผลตามเนื้อตามตัวและแชทเมื่อกี้ส่งให้คุณตำรวจ
ครับ ให้ตำรวจเอาผิดถึงที่สุด ในระหว่างนี้ครับ คุณปิยชาตินัก
ข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปคุยกับคนเจ็บคุณบีครับอาการเธอ
เริ่มดีขึ้นบ้างแล้วแต่ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับโอ้โห คุณมิ้น
คุณผู้ชมดูสิครับ นี่ผ่านไปสามวันแล้วอะใต้ตาด้านขวายัง
ม่วงช้ำอยู่เลยอะ ปากหน้ายังม่วงเขียวช้ำไปหมดเลยค่ะ ยังบวมตุ๋ยอยู่
เลยอะ แล้ววันแรกที่เธอเจอมันหนักขนาดไหนฮะนี่สามวันผ่าน
ไปแผลยังไม่ค่อยยุบเลยนะเนี่ย คุณแล้วหน้าผู้หญิงอะ โอ้เธอ
บอกครับว่าตอนนี้ที่เป็นห่วงคือเยื่อหุ้มสมองอักเสบ รุนแรง
มากไงเพราะโดนจับหัวโขกทั้งกำแพง และพื้นหัวแตกเย็บไปสองเข็มที่ ค่ะ
หน้าที่หูและตามเนื้อตามตัวอีกครับเนี่ยฮะแขนก็เขียวกกหูก็เขียว
ใต้ตาปากทุกอย่างเลย และยังเจ็บช่วงหน้าอกด้วยครับ เธอพา
เราไปดูจุดเกิดเหตุอีกครั้งเธอบอกว่าตอนแรกนั่งเล่นอยู่
ที่ตรงม้าหินอ่อนของร้านตามสั่งนั่นแหละ แล้วแฟนของเธอชื่อ
ว่าพี่นัท พี่นัทเนี่ยเมาแล้วใครเดินผ่านไปผ่านมาผ่านหน้า
ปั๊บท้าทายหาเรื่องเขาทุกคน เธอก็เลยห้ามบอกพี่พี่เมาแล้ว
อย่าโวยวายอย่าไปหาเรื่องใครเขามั่วเลยเดี๋ยวมีเรื่อง พูด อืม
จบปั๊บโดนสวนกลับทันที พูดอย่างนี้คือปกป้องคนอื่นเหรอ นี่ปก
ป้องคนอื่นเห็นคนอื่นดีกว่าใช่ไหมแล้วชกโป้งเขาให้ครับ
ร่วงเลย พี่นัทไม่หยุด ลากเธอไปที่กำแพงจับหัวโขกกับ
กำแพงตรงมุมด้วยนะฮะแล้วเธอล้มอีกรอบหนึ่ง เหมือนจะหยุดนะ
ไม่หยุดครับ จับหัวเธอโขกลงไปกับพื้น จนมีคราบเลือดก่อน
หน้านั้นเนี่ยเธอก็ไปไล่ชี้ให้ดูแต่ละจุดแต่ละจุดคือเลือด
อาบเต็มตัว คนที่เขาเห็นเหตุการณ์พยายามจะห้ามแต่พี่นัทไม่
หยุดฮะ และยังไม่สำนึกส่งแชทมาขู่เธออีก เหล่านี้ทำให้
เธอหมดความอดทนแล้วพอกันทีสิบเอ็ดเดือนไม่เสียดายเวลามัน
เสียใจแล้วมันบอบช้ำเหลือเกิน ที่ผ่านมาเคยทะเลาะกันแล้วเคย
ลงไม้ลงมือกับเธอมาแล้วแต่รอบนี้มันรุนแรงเกินไปย้ำ
ย้ำกับเรากับคุณปิยนัทขอเอาผิดถึงที่สุดครับ
เขาก็จะเหมือนแบบว่าด่าพานใส่เขาไปหมดจ้องแบบว่าที่จะ
หาเรื่องคือใครก็ได้ได้หมดนะตอนนั้นถ้าใครแบบว่า
กิดใครก็ได้แล้วทีนี้หนูก็บอกว่าถ้าทะเลาะกับใครอะก็
ทะเลาะให้มันเป็นคนคนอย่าไปด่าเขามั่วซั่วอย่างนี้คนอื่น
บางทีเขาไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ใช่ไหมหนูก็พูดปุ๊บแล้ว
เราก็โมโหว่าทำไมมึงเข้าข้างคนอื่นเขามากกว่ากูหรือ
อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออออกรูปแบบอย่างนี้พอเขาได้
ยินคำนี้ปุ๊บคำที่เราพูดปุ๊บเขาก็ถึงจะมาต่อยหน้าเรา
เลย อืม แล้วเราก็วิ่งไปนู่นเหรอ พอเราก็ลุกขึ้นค่ะใช่แล้วก็
วิ่งไปตรงนู้นแล้วเขาก็บอกว่าเดินเพื่อนเขาก็พยายามแยก
คนอื่นเขาก็พยายามแบบว่าจะแยกว่าเออให้พอได้แล้ว
ได้แล้วแล้วเขาก็ไม่พอเขาก็วิ่งเข้าไปใส่อีกเพราะคนอื่น
จับไว้คนหนึ่งเขาก็วิ่งเข้าไปใส่หนู เธอเล่าเหตุการณ์ให้
ฟังแบบนี้นะครับ ขณะเดียวกันครับวันนี้นักข่าวของเราเจอ
ตัวพี่นัทด้วยครับ เอ่อนายนัทเรียกนายได้ไหมคะ ไม่ โอเค
อยากเรียกพี่เลย อายุมากกว่าในตอนแรกแต่ว่าพฤติกรรมที่
ทำแบบนี้อ้าวเจออดีตแฟนเพราะเธอบอกว่าจะเลิกแล้ว ค่ะ
ในนัทอายุ สี่สิบสอง ครับ ผู้ที่ก่อเหตุไปพบกับตำรวจ
แล้วก็ไม่ได้ถูกควบคุมตัวนะครับก็มาเปิดใจคุยกับ
คุณปิยชาติ ในนัทยอมรับวันนั้นผมเมาหนักและโวยวาย
จริงปกติผมเสียงดังอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าเดี๋ยวคุณผู้ชม
คุณมิ้นรอฟังนะครับ วัน นี้ที่เขาคุยกับนักข่าวของ ค่ะ
เราเขาพูดเบาและพูดน้อยนี่ฮะคือคนละคนกันเลยกับ
วันนั้น อ้างว่าวันนั้นผมฟิลขาดเถียงกันกับแฟนแล้วผม
โมโหแล้วช่วงนี้ผมก็เครียดเพราะผมตกงานเลยไม่ทัน
ได้ยังคิด เรื่องที่เกิดขึ้นผมขอโทษ ผมยอมรับผิด
กับการกระทำที่ทำไป ผมยังรักเขาอยู่นะหมายถึงน้อง
ผมยังรักเธออยู่แต่ก็เข้าใจแหละแล้วก็เผื่อ
ใจแล้วว่ามันคงกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว
ใช่ครับเพราะผู้หญิงเขาไม่เอาคุณอีกแล้วครับ
ยื่อหุ้มสมองเขาอักเสบนะคะ ตอนนี้ที่เขาห่วงก็คือถ้า
สมมุติว่าผมติดคุกจากเหตุการณ์นี้ แล้วลูกผมล่ะ ลูก
ผมหกขวบเป็นผู้หญิงจะอยู่ยังไงอ้าวมีลูกผู้หญิงด้วย
แล้วตอนทำลืมคิดเหรอคะว่ามีลูก แล้วตอนที่
คุณทำคุณทำกับผู้หญิงรุนแรงแบบนี้ทั้งที่คุณก็
มีลูกเป็นผู้หญิงด้วยนะ ฟังเขาเล่าครับ อืม ผมก็นั่งกิน
เหล้าของผมอยู่ใช่ป่ะแล้วเสียงดังของเราอยู่แล้ว
เสียใจไหมกับสิ่งที่ทำลงไป เสียใจ
ครับ ถ้าเป็นไปได้ยัง ยังรักเขาอยู่ไหม ก็ขอโทษ

ยังรักอะครับพี่แต่ถามว่าเป็นไปคงเป็นไปไม่ได้แล้วอะ
ยังรักอยู่แต่คงกลับไปเป็นแฟนเหมือนเดิมไม่ได้ผมก็เข้าใจ
นี่คือเสียงที่พูดน้อยแล้วและเบาแล้วนะครับ

ปรากฏว่าวันนี้มีจังหวะที่สองคนได้มาเจอกันด้วยครั้งแรก

แต่ก็เว้นระยะห่างอยู่เหมือนกันนะสองช่วงแขนได้
เสื้อดำนั่นคือในนัทและอดีตแฟนสาวของเขา
น้องบีครับ เมื่อกี้เห็นไหมจังหวะที่เขาให้สัมภาษณ์กับเราอะ
หน้าเขาจะหันไปมองด้านขวาตลอดเวลาก็คือเหลือไปมองอดีต
นั่งอยู่ตรงนั้น น้องบีนั่งอยู่ตรงนั้นตลอดครับ
ให้สัมภาษณ์ไปก็มองไป เจอหน้ากันครั้งแรก
หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปสามวันแล้วก็พูดคุยกันต่อหน้านักข่าว

เขาขอโทษที่ทำรุนแรงขนาดนั้น ซึ่งทางน้องบีเองก็บอกว่า ไม่เป็นพี่
ทุกอย่างมันจบแล้วขอโทษยังไงอภัยให้ไม่ได้หรอก
เธอก็ใจเด็ดเดี่ยวครับนี่ขยับมานั่งใกล้กัน
พยายามจะจับมือเธอดูดูฮะดูฮะคุณผู้ชมคุณมิ้น
เห็นไหม อย่าจับเธอบอกอย่าจับ
สะบัดมือออกครับ วันนี้ท่าทีของเขาคือโอ้โห

ผิดกันเลยกับวันนั้นเห็นไหมเธอก็ยังเสียใจอยู่นะ
แล้ววันนั้นทำทำไม เข้าใจแต่ว่ามัน มันอะไรที่มันร้าวแล้ว

จะขอโทษยังไงก็ให้อภัยไม่ได้แล้วครับเธอยืนยัน
พี่ก็มีลูกเป็นผู้หญิงแล้วพี่ทำกับหนูวันนั้นรุนแรงขนาดนั้นทำไม
พี่ยังข่มขู่ครอบครัวหนูด้วย
ทุกอย่างนะพี่เป็นไปตามกฎหมายเถอะ
แล้วฝากไว้ประโยคนึงถ้าคนเขารักกัน เขาไม่ทำกันแบบนี้

แล้วก็คุณบีเนี่ยสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้รอผลยืนยันจากแพทย์
ว่าอาการสาหัสเพียงใดเพราะถ้าอาการหนัก
ข้อหาที่จะแจ้งอาจจะหนักขึ้นด้วยนะครับ ค่ะ และต้องดูว่าอาการบาดเจ็บนั้นเข้าข่ายพยายามฆ่าหรือเปล่า
เพราะสิ่งที่นายนัททำมันรุนแรงจริงหลักฐานทนโทษชัดเจนขนาดนี้
ตำรวจบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมและยืนยันทำตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างแน่นอน
สุดท้ายแล้วทุกฝ่ายเสียใจหมดเลย ในนัดกว่าจะรู้ตัวสายไป ค่ะ

คุณบีแล้วลูกสาวในนัทอีก
นี่ค่ะ ถ้าใครที่รู้ตัวอยู่ว่าช่วงนั้นเครียด หรือถ้าเราเมาแล้วจะควบคุมตัวเองไม่ได้
คุณต้องหยุดตั้งแต่แรกนะคะอย่าเริ่มจนมันเลยเถิด ครับ อืม